ออกไปช่วยเหลือประชาชนค่ะนี่คือเรือประมงพรลงพร
ลงกฎนะคะจมอยู่ในท้องทะเลหลังจากที่เผชิญกับ
คลื่นลมแรง เพราะว่าเขาไปประสบกับอุบัติเหตุ
คือพอเจอคลื่นแรงมากหัวเรือมันแตก
เรือก็จมดิ่งลงไปเลยที่หน้าเกาะตารุเตาห่างจาก
ขออภัยที่หน้าเกาะตารุเตนะคะห่างจากเกาะตารุเตาประมาณสิบห้าไมล์
โชคดีลูกเรือแปดคนปลอดภัยนะคะ
เพราะมีเรือประมงข้างเคียงช่วยเหลือไว้ได้ทั้งหมดค่ะ
หลังจากที่กองทัพเรือได้รับแจ้งเหตุก็รีบขับเรือท้องแข็ง
ออกให้การช่วยเหลือเก็บกู้เรือประมงนะคะ
ก็เป็นการทำงานร่วมกับทีมกู้เรือของเครือข่ายประมงในพื้นที่จังหวัดสตูนด้วย
ซึ่งวิธีการกู้เรือเนี่ยก็ใช้ถังเปล่าขนาดสองร้อยลิตร
ผูกไว้ที่ใต้ท้องเรือนแล้วก็อัดลมเข้าไปในถัง
เพื่อยกให้เรือเนี่ยลอยขึ้นสู่ผิวน้ำค่ะจนสามารถยกตัวเรือให้ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำได้แล้วก็ลากเข้าสู่ฝั่งนะคะ
หน้าเกาะตะรุเตาแหละอืม